ขึ้นมาอีก ต่อมาไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วพอกลับมาถึงบ้านค่ะ ลูกชายบอกว่าขอไปอยู่วัดห้วยโศกได้ไหมจะไปสงบจิตใจ เธอเห็นว่าเป็นเรื่องดีที่ลูกชายจะไปอยู่ที่วัดก็เลยอนุญาตนะคะ
จนกระทั่งมาก่อเหตุทุบรถสามคันนี่แหละ
และยินยอมจ่ายค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถทั้งสามคันเลยนะคะ
และหลังจากนี้แม้ว่าจะเข้าไปรักษาเมื่อก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมานี่เองนะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาในกอล์ฟไปส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชอีกครั้งค่ะ